เอาละครับคุณผู้ชมครับได้เวลาในการตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันแล้วนะครับ
เพราะว่าเราไปดูที่ภาคอีสานกันบ้าง
ระดับน้ำในแม่น้ำโขงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ

แล้วก็มีคำเตือนกันนะฮะวันนี้วันที่ สาม กันยายนแล้ว
อาจจะทำให้มีน้ำท่วมในพื้นที่ของเขตเทศบาลหนองคายหลายจุด
เพราะระดับน้ำโขงเพิ่มสูงอย่างต่อเนื่องนะครับ
คุณผู้ชมครับไปตรวจสอบระดับน้ำกัน
ระดับน้ำโขงที่ส่วนอุทธกวิทยาหนองคายเมื่อเวลาประมาณสองทุ่มเมื่อคืนนี้นะครับ
ก็วัดได้ถึง สิบสองจุดเจ็ดศูนย์ เมตร

ระดับน้ำสูงขึ้นเฉลี่ยชั่วโมงละสองเซนติเมตรนะคุณ
ว่าในช่วงสายของวันนี้
น้ำโขงอาจจะสูงถึง สิบสาม เมตรนะครับ
โดยน้ำได้เข้าท่วมชุมชนจอมมณีเขตเทศบาลเมืองหนองคาย
ระดับสูงประมาณ หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร
ซึ่งท่วมเป็นรอบที่สองของปีนี้แล้วครับ
หลังจากท่วมครั้งแรกเมื่อกลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
ตอนนี้มีบ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบประมาณ สี่สิบ หลังคาเรือน
บางคนอบพยพไปอยู่บ้านญาติ

ก็เฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด
ขณะที่เขตเศรษฐกิจของจังหวัดยังไม่เกิดน้ำท่วม
โดยงานได้เฝ้าระวังแล้วก็สูบน้ำออกจากท่อประบายน้ำ
ลงแม่น้ำโขงหากไม่มีฝนตกหนักก็จะไม่มีผลกระทบนะครับ
คือตอนนี้เองนะครับมีรายงานออกมาว่า
ระดับน้ำในแม่น้ำโขงที่สูง สิบสอง เมตร เจ็ดสิบ เซนติเมตร
ถือว่าสูงกว่าระดับตลิ่ง ยี่สิบห้า เซนติเมตรแล้วนะครับ
แล้วก็เพิ่มขึ้นหลายชั่วโมงก็ชั่วโมงละสองเซนติเมตร
มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
และมีน้ำเหนือจากสถานีเชียงคานเป็นระดับที่ทรงตัว
แต่ก็มีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นและไหลมาถึงจังหวัดน้องคาย
ดังนั้นแหละครับจึงเตือนว่าอาจจะทำให้ระดับน้ำโขง
จังหวัดน้องคายสูงถึงสิบสามเมตร
และวันนี้ สาม กันยายนจะทำให้น้ำล้นตลิ่ง
เข้าท่วมในเขตพื้นที่ทางเทศบาลเมืองหนองคายนะครับ
ก็ต้องเฝ้าระมัดระวังกันสำหรับที่หนองคายนะครับ

สำหรับที่บึงกาฬเนี่ยนะคะไปดูระดับน้ำในแม่น้ำโขง
ตอนนี้ก็เพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าทางเขื่อนน้ำงึมหนึ่งในประเทศลาว
ก็จะเพิ่มปริมาณการระบายน้ำออกจากเขื่อน

แล้วก็เขื่อนน้ำงึมค่อนข้างจะรับปริมาณน้ำที่สูง

เราก็เลยกังวลไงคะว่ามันจะส่งผลกระทบโดยตรงกับทางบึงกาล
จังหวัดเองก็เลยสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ต้องเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
ส่วนแม่น้ำสงครามก็เอ่อ
ท่วมบ้านเรือนประชาชนในอำเภอพรเจริญ

เดินทางไปมอบพวกถุงยางชีพต่าง

เขาบอกว่าเขาก็โดนน้ำท่วมมาเป็นสัปดาห์แล้วนะคะ ครับ

ที่ถูกน้ำท่วมอยู่โดยเฉพาะบริเวณชุมชนตลาดเก่า
ถนนเข้าออกชุมชนระดับน้ำอาจจะลดลงหน่อยแล้ว
แต่ว่าบ้านเรือนประชาชนนะครับก็ยังได้รับความเสียหาย
จากการที่ถูกน้ำท่วมขังบริเวณชั้นล่าง
ทำให้ชาวบ้านตอนนี้เริ่มออกมาเก็บกวาดเช็ดถูบ้างกัน
บ้านกันบ้างแล้วคือระดับน้ำมันลดลงหน่อยหนึ่งแล้วนะครับ
บางรายยังรอดูท่าทีว่าน้ำจะท่วมรอบสองอีกหรือไม่
หลังจากที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศ
จะมีร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ทำให้ในหลายพื้นที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ
ระหว่างวันที่ สามถึงเจ็ด กันยายนนี้
แล้วก็ต้องมีคำเตือนเรื่องของปริมาณน้ำในเขื่อนด้วยนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็มีความเป็นห่วง
เขื่อนวัชิลาลงกรจะระบายน้ำเพิ่มขึ้นในช่วงวันที่ สี่ถึงเจ็ด กันยายนนี้นะครับ
แล้วก็เขื่อนศรีนครินจะระบายน้ำเพิ่มขึ้นในช่วงวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม กันยายนนี้

ดังนั้นอาจจะส่งผลให้พื้นที่รับน้ำท้ายเขื่อนตามแนวริมน้ำ
แล้วก็พื้นที่ท้ายเขื่อนเจ้าพญาได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมสูงน้ำล้นตลิ่ง
แล้วก็น้ำป่าไหลขออภัยน้ำไหลหลากด้วยนะครับ
ดังนั้นนายกกำชับสั่งการไปยังจังหวัดต่างก็ประกอบด้วย
จังหวัดอะไรบ้างคุณผู้ชมฟังให้ดีนะครับ

ให้ดูแลประชาชนในพื้นที่อย่างเต็มที่ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมก็รายงานเรื่องของสภาพอากาศเข้ามานะคะ
อำเภอแม่จันทร์ฝนตกตั้งแต่ตีสี่

ส่วนที่คุระบุรีพังงาค่ะฝนก็กำลังตกอยู่
เหมือนกันกับที่ฉะเชิงเซามีฝนตกลงมาปล่อย